คุณฮอตมากในช่วงที่ สองสาม ปีที่ผ่านมา

สรุปว่าบ้านหลังนี้ใครเป็นของเจ้าของ

เจ้าระเบียบรักความสะอาดจุกจิกจู้จี้ขี้บน
เขามีลาหูเร็งดวงชะตาห้ามมีผัว
นั่นไง มีผัวพัง

ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ลูกแล้วไม่คิดจะหาผู้ชายใหม่แล้วเหรอ?

ตามดวงมีไหมคะได้แต่งงานครั้งที่สองไหม
ถ้าบ้านเราแข็งแรงจริงอะไรก็อะไรก็พังประตูบ้านเราไม่ได้

ถ้าย้อนกลับไปได้ถ้าเห็นว่าดวงนี้
อยู่คนเดียวดีกว่าแต่งงานยังคิดจะแต่งงานไหมคะ?